คุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะพบศพแล้วนะคะ
นายศรีสุวรรณสุตันตั้งใจชาวบ้านอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี
ที่ก่อนหน้านี้ออกเรือไปหาปลาในแก่งตนะนะคะ
แล้วก็น้ำซัดจนเรือล่มแล้วก็จมศูนย์หายไป
ก่อนหน้านี้เจอเรือล่าสุดเมื่อเช้าเจอศพแล้วนะคะ
หายไปตั้งแต่เมื่อวันอังคารที่สามพฤศจิกายนนะคะ
คุณนฤทธิบุญนิ่มทีมข่าวของเราไปคุยกับภรรยาของนายศรีสุวรรณอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นางคำผ่องแก้วคุณบอกว่าเธอตอนแรกเนี่ยยังมีความหวังว่าสามีจะรอดชีวิต
บนบานสารกล่าวตระเวนจุดทูปขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง
ก่อนจะเจอศพไปหาร่างทรงในหมู่บ้านให้ทำพิธีให้
พอทำพิธีเสร็จสักพักเจอศพเลยนะคะศพลอยขึ้นมาตอนตีห้า
แล้วเมื่อคืนนี้ลูกชายฝันว่าพ่อมาที่บ้านหอบเงินมาให้ทั้งแบงค์พันแบงค์ร้อย
แล้วบอกลูกชายว่าเอามาฝากแล้วหายไปเลยอะค่ะแล้วก็เนี่ยเป็นฝันก็ไม่แน่ใจว่าเป็นฝันที่บอกเหตุอะไรหรือเปล่า
เงินที่เอามาฝากเหมือนกับว่าตรงกับเรื่องที่สามีก่อนจะนำเรือออกไปหาปลาค่ะ
พกเงินไปสามหมื่นบาทโทรศัพท์สองเครื่องใส่กระเป๋าคาดเอวติดตัวไป
เงินทั้งโทรศัพท์ก็หาไม่เจอแล้วก็เหมือนกับมันตรงกันอะนะ
กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็สิ่งที่ลูกชายฝันนะคะ
มา ไม่แก้บนแก้อะไรโอ้ยบ่ได้เฮ็ดผิดหยังดอกผิดอีหยังมันจะมีแต่เปิดโทรทัศน์เปิดวิทยุแห้งๆ
เพิ่นเฮ็ดแห้งแห้งบ้านนี้ก็
เดี๋ยวจะบอกให้ถ้าแก้บนถ้าอะไรให้ไก่ไก่ตัวเราหายไก่ตัว
พวงมาลัย เอามา
แค่ฝันเมื่อคืนนี้ก็ไม่ฝันว่าพ่อนี้เอาเงินมาให้เขา
มีแต่แบ่งพันกับแบงค์ร้อย
พ่อเอาเงินมาทำไมเยอะแยะ
ลูกชายว่าเออเอามาอย่างนั้นแหละ
นายพันธองแก้วกุลลูกชายของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ก่อนหน้านี้เคยล่องเรือหาปลากับพ่อแล้วเคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ครั้งนั้นรอดชีวิตมาได้เพราะมีคนช่วย
ครั้งนี้พ่อไปคนเดียวคงจะเจอกับกระแสน้ำที่แรงมาก
สุดท้ายก็เลยมาเกิดเรื่องเศร้าค่ะ
ผมอยู่ลงไปผมกระโดด แล้วพ่อฮะ มีคนช่วย พ่อมีอันผมเราโดดปุ๊บเสือก
ลำนี่พันข้อผม พันเกี่ยวเลย พันพันเกี่ยวแล้วมันก็เวลาผมจุ่มลงไปข้างล่างผมก็ตั้งใจนะครับ
ไพ่เสื้อออก แล้วตอนนั้นพ่ออยู่ไหนครับพ่อ ผมขึ้นมาพ่ออยู่กลางน้ำแล้ว
เข้า เขาก็ชี้หน้าเลย เขาว่า

คุณนฤทธิ์ทีมข่าวของเราไปคุยกับร่างทรงในหมู่บ้านด้วยนะคะนางรัตดาวันวันลาคน
ทำพิธีให้แล้วก็ทำพิธีเสร็จก็เจอศพของนายศรีสุวรรณเลยค่ะ
ร่างทรงบอกว่าไม่ใช่อุบัติเหตุร่างทรงบอกว่าเป็นเรื่องของการไปลบหลู่เจ้าที่เจ้าทาง
ก็เลยเกิดเรื่องอะค่ะ ครับอ่าเธอบอกว่าเมื่อก่อนหน้านี้หนึ่งอาทิตย์นะฮะ
ก่อนเกิดเหตุนายศรีสุวรรณเนี่ยไปทำบุญสร้างพระที่วัดในหมู่บ้าน
แล้วไปขนหินที่จะนำไปสร้างฐานพระจากที่ดินที่อยู่ใกล้วัดซึ่งเจ้าที่แรงมาก
เอาไปโดยไม่จุดทูปขอนะฮะนี่แหละก็เลยเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นนะครับ
เธอบอกว่ามีผู้ที่มาเข้าฝันเธอด้วยนะครับเป็นผู้ชายชุดขาวมาสิงร่าง
แล้วแสดงให้เห็นในนิมิตเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอันนี้คำกล่าวอ้างของร่างทรงนะฮะ
แล้วก็บอกว่าได้บอกครอบครัวไปแล้วว่าให้เอาของเนี่ยไปเส้นไหว้ไปขอเข้ามา
ไม่อย่างนั้นเจ้าที่ไม่ยอมปล่อยตัวนายศรีสุวรรณขึ้นมาจากน้ำแน่เธอก็ไปทำให้เมื่อวานนี้นะครับ
สุดท้ายเจ้าที่เนี่ยก็เลยปล่อยนายศรีสุวรรณขึ้นมาจากน้ำ
แม่รู้เหมือนจะมีจิตสัมผัสแม่เขามาแม่ก็เลยตามไป
กระดกว่ามาอยู่ที่นี่ผิดเจ้าที่เขาแล้วก็ไม่ครอบไม่อะไรเขา
เรามาทำผิดเจ้าที่ แม่ก็เลยบอกร่างนั้นจะไม่ขึ้น
จะไม่ย้ายไปไหนจะอยู่ที่เก่าต้องมาทำพิธีขอขมาอะไรก่อน
เขาถึงจะปล่อยขึ้นให้เขามาอยู่เจ้าที่นี่จะแรง
เหมือนเขามาอยู่แล้วเขาก็ไม่ครอบไม่บอกไม่กล่าวอะไร
จะกินเหล้าเปิดเครื่องเสียงแล้วก็ยิงปืน
บอกเขาเป็นคนเอาไป แล้วเขาก็เอาไว้ตรงที่เอาลงนั่นแหละ
เขาไม่ปล่อยไปไหนแม่ก็เลยบอกว่าเอาขันห้าเอาอะไรมา
แม่จะไปทำพอทำพิธีขอเข้ามาขอเขาให้เขาปล่อยขึ้นให้
แม่ก็บอกจะขึ้นที่เดิมที่ตรงลงไปนั่นแหละ ร่างทรงคนนี้ก็ บอกเล่ากับเรานะฮะ
บอกว่าถ้าเป็นคนต่างหมู่บ้านเนี่ยอย่างในศรีสุวรรณเนี่ย
เขามาอยู่ได้แปดเดือนก็มักจะเป็นอันตรายแบบนี้
เวลาไม่เคารพแล้วไปลบหลู่แต่ถ้าเป็นคนในหมู่บ้านเนี่ย
ส่วนมากแล้วถ้าไปเจอเหตุร้ายอะไรเนี่ยเจ้าที่มักจะช่วยเหลือให้ปลอดภัย ค่ะ
อย่างร่างทรงคนนี้บอกเราว่าอันนี้ตามที่เขากล่าวอ้างบอกเล่านะ
เมื่อก่อนนี้มีชาวบ้านชื่อตาจันเอาเรือหางยาวออกหาปลาที่แก่งตะนะ
แล้วก็ถูกน้ำซัดจนเรือคว่ำหายไปสองชั่วโมง
ญาติญาติหาไม่เจอคิดว่าสงสัยต้องจัดงานศพให้แล้วล่ะ
อยู่ดีดีตาจันเดินกลับมาที่บ้านแบบปลอดภัย อืม
บอกว่าตอนถูกน้ำพัดเรือล่มไปเนี่ยระหว่างจมน้ำมีขอนไม้ท่อนใหญ่
มาให้เกาะพอดีก็เลยรอดตายมาได้
ชาวบ้านเลยเรียกกันว่าตาจันเทวดาอะไรประมาณอย่างนี้
ค่ะ อ่าเพราะเชื่อว่าเจ้าที่เทวดาเนี่ย
มองเห็นว่าตาจันเนี่ยกำลังจะตายก็เลยเสกขอนไม้มาช่วยชีวิต
อันนี้ตามที่ร่างทรงเขาอ้างให้เราฟังนะที่เขาเล่าให้เราฟังนะครับ
ศพของนายศรีสุวรรณนำไปฝังที่ป่าช้าใกล้จุดพบศพแล้วนะครับ
ตกลงว่าจะเก็บไว้สามปีนะฮะตามความเชื่อในพื้นที่นะฮะ
หลังจากนั้นจะนำขึ้นมาบำเพ็ญกุศลแล้วก็ประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ